เกิดเหตุหนุ่มดีเจหน้าตาหล่อเหลา
แต่ว่าประสบอุบัติเหตุที่โค้งร้อยศพรัชดา
ในรอบสิบวันนี้นะฮะที่โค้งร้อยศพรัชดาแห่งนี้
มีผู้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว สี่ ราย
แล้วก็มาเกิดล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ

คือญาติแล้วก็เพื่อนบอกว่าดีเจหนุ่มคนนี้
เคยเหมือนแชร์โพสต์อะไรที่อาจจะเป็นรางบอกเหตุ

เคยคิดไหมว่าถ้าเป็นงานศพของตัวเองจะเปิดเพลงอะไร

พี่อย่าแชร์โพสต์แบบนี้เลย

ท้ายที่สุดเมื่อคืนสักตีสองกว่า
ประสบอุบัติเหตุตรงโค้งร้อยศพรัชดา
แล้วก็ทางญาติเองโดยเฉพาะพี่สาวก็คือนางสาว
นันทนัทภูลศรีพัฒนาพี่สาวของผู้ตายนะครับ
รวมถึงเพื่อนของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเพื่อนก็ส่วนใหญ่ทำงานเป็นดีเจเป็น พี อาร์
แล้วก็คนในวงการบันเทิงทำงานกลางคืนเนี่ยนะฮะ
ก็มาแสดงความเสียใจกันมากมายเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายอันนบภูลศรีพัฒนา
หรือว่ากองอายุ สามสิบสาม ปีอาชีพดีเจ

คนนี้เขาเคยเข้าร่วมในรายการ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ปเต็กตึงนะครับ
ก็นำศพมาที่สนพหนโยธิน
พี่สาวแล้วก็เพื่อนมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็มาถึงที่สอนอรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

กู้ภัยต้องช่วยกันหามไปปฐมพยาบาลด้านบนโรงพัก

บอกกับตำรวจสั้นบอกว่าทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นตีสองครึ่งของเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสนพหนโยธินรับแจ้งเหตุ
มีรถชนเสาไฟฟ้าบริเวณก่อนถึงปากซอยรัชดาพิเศษสามสิบสอง
ถนนรัชดาภิเษกแขวงจันแขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ
ในซากรถก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตนะฮะปรากฏว่ากระเด็นจากเบาะคนขับ
ไปเสียชีวิตที่เบาะด้านหลังนะครับ
คือหลุดออกจากเข็มขัดนิรภัยด้วย
ผู้เสียชีวิตขับมาแล้วก็สวมเข็มขัดนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะ
รถยนต์คันนี้คืออาติสีดำทะเบียน สองกไก่งองู เจ็ดเจ็ดแปดหก กรุงเทพมหานคร
อัดกับเสาไฟฟ้านะฮะ
ชิ้นส่วนของรถแตกกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลยนะฮะ
ถุงลมนิรภัยทั้งด้านคนขับและคนนั่งทำงาน
เข็มไมค์วัดความเร็วหยุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สภาพศพของดีเจที่เสียชีวิตก็คือกระโหลกศีรษะแตกแล้วก็คอหัก
เสื้อยืดสีเทานุ่งกางเกงวอร์มขายาวสีดำ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดถ่างประตูหลังด้านขวา
เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ
ในห้องโดยสารพบบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เสียชีวิต
ซึ่งออกให้โดยสถาปนิกหนึ่งใบ
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเล่นอิเล็กทรอนิกส์ของดีเจอีกหนึ่งชุด
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือนายบุญส่งก้านแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นรอปภประจำสำนักงานคณะกรรมการกำกับและก็ส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปพนะครับ
เล่าว่าตอนนั้นประมาณตีสองกว่านี่แหละครับ
ได้ยินเสียงหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดแล้วก็ไฟฟ้าดับทั้งหมดเลยแถวนี้
จึงออกมาดูพบว่าเป็นอุบัติเหตุรถยนต์
กับเสาไฟฟ้าแรงสูงจนทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโค้งร้อยศพรัชดา
รอปภคนนี้บอกว่าสิบหกกันยายน
ก็เกิดเหตุกระบะดำอัดเสาไฟชายคนขับดับคาที่เหมือนกัน
กันยายนกระบะคันหนึ่งก็อัดเสาไฟฟ้าเช่นกัน
แม่และลูกสาววัยสองขวบเสียชีวิตคาที่

ดีเจหนุ่มเสียชีวิตตรงจุดเดียวกันเลย
เขาบอกว่าโอ้โหในรอบไม่ถึงสิบวันเลยแค่แปดวันเนี่ยคุณ
สังเวยแล้วสี่ศพ
จากการสอบถามพี่สาวแล้วก็เพื่อนผู้เสียชีวิต

คาดว่าเนี่ยคนขับรถมาขับรถฝ่าฝนมานะฮะนะครับ
ซึ่งบอกว่าดีเจคนนี้
น่าจะเสร็จจากการทำงานเป็นดีเจที่ร้านแห่งหนึ่งย่านบางเขน
กำลังเร่งเดินทางไปเปิดเพลงอีกที่หนึ่ง

ที่ร้านอีกแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทย์ห้า
โดยนายอันนบผู้ตายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
พี่สาวก็เลยคาดว่าน่าจะขับรถฝ่าฝนที่กำลังตก
ถนนลื่นทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า
เนื่องจากตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่พบรถคู่กรณี
จะมีเพียงเสาไฟฟ้าที่หักเสียหายหนึ่งต้น
เรื่องของความเสียหายก็ว่ากันไปเดี๋ยวให้ประกันชดใช้นะครับ
โดยศพผู้เสียชีวิตจะส่งไปชนะสูตรยังโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก่อนจะให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีต่อไป
ทีนี้พูดถึงเรื่องของโพสต์
หลายคนบอกว่าผู้ตายโพสต์เป็นลาง
คือมันเป็นการแชร์โพสต์ว่าอยากเปิดเพลงอะไรในงานศพตัวเองครับ
เคยคิดไหมว่างานศพตัวเองจะเปิดเพลงอะไร
แม้ว่าเพลงที่เปิดเราเองจะไม่มีโอกาสได้ฟัง
แต่อย่างน้อยคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่สามารถสื่อสารให้คนที่อยู่รับรู้ต่อไปได้
แล้วเนี่ยค่ะตัวดีเจกองคนนี้เขาก็เขียนเพลงข้างบน

แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าโอ้โหพี่แชร์อะไรแบบนี้ทำไม
เพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นศพซะเอง นะครับ
ส่วนตอนนี้หน้าเฟซบุ๊คของผู้เสียชีวิตนะฮะก็มีศิลปินนักร้อง
มีเพื่อนมีคนรู้จักเข้ามาโพสต์แสดงความเสียใจ
อย่างเช่นศิลปินนักร้องไวตามินเอก็โพสต์ว่าไม่อยากเชื่อเลย

ซึ่งจริงผู้ตายเป็นคนมีอนาคตนะคุณนะ
คือเขาจบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะสถาปัตยกรรมนะครับ
อกจากมีอาชีพเป็นดีเจในสารบันเทิงหน้าตาดี

เพื่อนก็ต่างแสดงความเสียใจนะฮะ
ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับขับรถขับรา
แล้วอีกอย่างตรงจุดนี้เป็นจุดอันตรายจริง

อุบัติเหตุบ่อยค่ะมีคนเสียชีวิตก็หลายศพแล้ว
แล้วยิ่งช่วงนี้บางทีฝนตกถนนลื่นด้วยต้องระมัดระวังนะคะ